แกะสลักผลไม้นั้นช่างแกะต้องรอบรู้ในเรื่องชนิดของผลไม้
จดจำเรื่องฤดูกาลของผลไม้แต่ละชนิดได้
เหนือจากการเลือกผลไม้ที่ออกตามฤดูกาลมาแกะสลักแล้ว
ช่างแกะก็ยังจะต้องเลือกใช้ผลไม้ที่หาได้ในทุกฤดูกาลมาแกะสลัก
ซึ่งเมื่อได้วัตถุดิบมาแล้วก็จะต้องคัดเลือกขนาด
ดูรูปทรงของผลไม้เพื่อจะได้สร้างสรรค์การแกะสลัก
สอดคล้องกับลักษณะเดิมของผลไม้ได้
รวมทั้งคำนึงถึงเนื้อสีของผลไม้เมื่อนำมาแกะสลักและจัดวาง
จะได้เห็นถึงความสวยงามและสีสันที่น่ากิน
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน